ถึงการเสียชีวิตของ

แต่เรื่องราวชีวิตของคนทั้งคู่
หลายคนมองว่าเขาทั้งคู่น่าจะเป็น
คนที่จะเป็นเนื้อคู่กันต่อไปในอนาคต
หรือว่าเป็นเรื่องของบุภเพสันนิวาส
เพราะว่าสิ่งต่างในชีวิตของเขาเหมือนกัน
เช่นเกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันปีเดียวกัน
จบชีวิตในวันเดียวกัน
อกจากนี้นะครับยังมีอะไรต่าง
ในชีวิตของเขาและเธอเนี่ย
เหมือนกันจนน่าตกใจ
วันนี้กลายเป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเหมือนกันนะครับ
ตายเกิดวันเดียวกันสลดคู่รัก
แล้วก็มีภาพของงานศพที่จัดคู่กันเลยนะฮะ
บรรยากาศการบำเพ็ญกุศลศพที่วัดช่องลม

ก็มีบรรดาเพื่อนสนิทของทั้งน้องลิสและน้องออย
ทยอยเดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อมากราบศพและแสดงความเสียใจ
ด้วยอาการโศกเศร้าที่สูญเสียเพื่อนรักไปอย่างไม่มีวันกลับนะครับ

น้องลิสก็คือน้องลิสสิมงคลพรทรัพย์
น้องออยฝ่ายชายนะครับคือนายเจษฎาพรบัวเพชรนั่นเองนะครับ
เรื่องราวความรักของคนทั้งคู่เนี่ยมีการแชร์ผ่านเพจวิทยุจอสอร้อย
เล่าให้ฟังบอกว่าเป็นคู่บุภเพสันนิวาสที่ประสบอุบัติเหตุจากเหตุรถเก๋งชนกัน
ภายในซอยมหาวิทยาลัยอสัญชันหรือเอแบ็คบางนาเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผู้เสียชีวิตขับรถเก๋งซูซูกิสวิฟต์สีขาวนะครับ
แล้วก็ในรถเนี่ยพบผู้เสียชีวิตสองคน ก็คือนางสาวลิศสิมงคลพรทรัพย์
หรือน้องฤทธิ์แล้วก็นายเจษฎาพรบัวเพชรหรือน้องออยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีทั้งคู่
และเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเอแบ็คปี สอง คณะสถาปัตย์ทั้งคู่เช่นกันครับ
นอกจากนี้จากการตรวจสอบทำให้เจ้าหน้าที่ตะลึงด้วยความแปลกประหลาดแล้วฮะ
ประหลาดใจด้วยนะครับว่าทั้งคู่เกิดวันเดือนปีเดียวกัน
คือวันที่ ห้า มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ
และก็มีอะไรหลายอย่างที่คล้ายคลึงกันนะครับ
ผู้เป็นพ่อของน้องลิสเปิดเผยว่าน้องลิสเป็นคนกรุงเทพแต่กำเนิด
ส่วนน้องออยเป็นคนชัยนาธทั้งคู่เกิดวันเดียวกันปีเดียวกัน
ครอบครัวหย่าร้างประมาณสิบหกปีก่อนเหมือนกันเลย
ส่วนบ้านเลขที่นะฮะลงท้ายด้วยสามเหมือนกันทั้งสองบ้าน
น้องลิสอยู่กับพ่อส่วนน้องออยอยู่กับแม่
น้องลิสมีนิสัยคล้ายผู้ชายชอบขี่รถบิ๊กไบท์
นิสัยโผงผางห้าวลุยมีอะไรไม่ชอบก็บอกกับพ่อตรง
จะมาบอกอีกทีก็ตอนทำไปแล้ว แต่ว่าไม่นอกลู่นอกทางนะครับ
หางานทำอยู่ตลอดเลยบอกน้องลิสเป็นคนขยัน
ล่าสุดก่อนจะเสียชีวิตก็ไปสมัครเป็นนางแบบ
แล้วก็ได้เดินแบบไม่กี่วันที่ผ่านมาก่อนจะเสียชีวิตเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนน้องออยอยู่กับแม่นิสัยใจเย็นไม่กล้าตัดสินใจอะไรมาก
มีอะไรจะโทรปรึกษาแม่ตลอดถือว่าทั้งคู่เนี่ยเกิดมาคู่กัน
มีอะไรจะไม่ทะเลาะกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
แล้วก็ดูแลครอบครัวเหมือนกันนะครับตอนแรกที่คบกันเนี่ยครอบครัวก็ไม่รู้
ลูกสาวมาบอกภายหลังตอนคบหากันมาได้ปีเศษแล้วก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับ
ส่วนเรื่องราวความรักของคู่นี้เริ่มจากการทำบัตรประชาชนหายของฝ่ายชายก่อน
ก็คือน้องออย ทีนี้ฝ่ายหญิงมาเก็บได้ เอามาคืนให้ ครับ ครับ
แต่ในช่วงของการเก็บเนี่ยเราก็ต้องดูชื่อใช่ไหมคะบางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปดูไปละลาบล้วงความลับเขาหรอกนะ
แต่บางทีเราเก็บได้แล้วก็เออดูสักนิดนึง ตามหาว่าชื่อใคร
จากนั้นเนี่ยก็ตกใจฝ่ายหญิงคนที่เก็บได้เนี่ยตกใจเพราะรู้ว่าคนที่เราเก็บได้บัตรประชาชนของเขาเนี่ย
เกิดวันเดียวกันเดือนเดียวกันและแถมปีเดียวกันด้วย หลังจากนั้นก็เลยเริ่มติดต่อพูดคุยคบหากันตั้งแต่นั้นมานะคะ
ก่อนที่จะมาเสียชีวิตทั้งคู่เลย ก็ทำงานร่วมกันด้วยนะเพื่อที่จะส่งอาจารย์ ครับ
ช่วงเกิดเหตุนี่คือช่วงเที่ยงเนี่ยออกไปหาที่ปริ้นงาน แล้วก็ทำงานมาเหนื่อยๆไงคะ
ก็เลยอยากจะหาร้านแวะดื่มอะไรสักอย่างแล้วก็ทานขนมกันพอออกมาก็มาประสบอุบัติเหตุ
ช่วงของการเกิดเหตุเนี่ยก็คือรถชนทางฝั่งของคนนั่งก็คือน้องลิส ส่วนฝ่ายชายซี่โครงหักทิ่มเข้าไปที่หัวใจครับ
ทั้งคู่นอนเสียชีวิตบนรถนะคะซึ่งในภาพเนี่ยเป็นภาพที่กอดกันอยู่บนรถด้วย
ในช่วงที่เจ้าหน้าที่เปิดประตูร่างก็หล่นลงมาจากรถทั้งคู่เลยค่ะ
พ่อของน้องลิสบอกเพิ่มเติมบอกว่าทั้งคู่รักกันมาก
คือทางบ้านทั้งสองหลังเนี่ยนะคะทั้งสองคนเนี่ยรู้กันนะว่าทั้งคู่เนี่ยคบกัน
คบกันได้ปีกว่ามีอะไรเหมือนกันจนน่าตกใจคุณพ่อบอกแบบนี้
ทำให้ทุกคนต่างเห็นพ้องต้องกันว่านี่อาจจะเป็นพรมลิขิตและบุภเพสันนิวาส
โดนบันดาลให้ทั้งสองคนเกิดมาใช้ชีวิตร่วมกันและมาเจอกัน
แม้จะเป็นเวลาไม่นานก็ตาม ทีนี้พอเสียชีวิตพร้อมกัน
ญาติก็เลยตัดสินใจเช่าเมรุลอยประกอบพิธีฌาปนกิจศพพร้อมกันในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะเป็นความเชื่อของทั้งสองครอบครัวว่าทั้งคู่เกิดมาคู่กันค่ะ อืมแต่
ว่าข่าวเรื่องของบุภเพสันนิวาสหรือเกิดมาคู่กันในโลกโซเชียลก็มีการพูดถึงกันเยอะ
แต่ก็มีการทวงถามถึงเรื่องเส้นทางถนนที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมีรถชนกันมาเป็นร้อยคันแล้วนะฮะ
เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งดังนั้นก็ฝากเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลพื้นที่ด้วยนะครับ